มีโครงการดีนำเสนอแบบนี้อีกมากมายเลยนะคะ

โดยน้องเยาวชนนั้นได้คิดค้นโมเดลขึ้นมาโมเดลหนึ่งนะคะ
มาช่วยสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง

ให้กับคนในหมู่บ้านได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ
ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการกรุงไทยต้นกล้าสีขาวค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการมอบอาคารอเนกประสงค์

ผักสวนครัวรั้วกินได้แบบผสมผสาน
ของชุมชนจิกลาอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสเกต
เป็นความสำเร็จของน้องทีมจิกลาโมเดล
ที่เข้าร่วมประกวดโครงการกรุงไทยต้นกล้าสีขาวปีที่สิบ
ที่สามารถดำเนินการและใช้ได้จริงอย่างเห็นผล

ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และทำบัญชีครัวเรือน
แก้ปัญหาสุขภาพโดยการลดใช้สารเคมี
ด้วยการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ โครงการกรุงไทยต้นกล้าสีขาว ส่งเสริมให้เราน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาใช้ค่ะ หนูก็ว่าตัวนี้โอเคมากเลยค่ะ ก็เลยอยากมาช่วยแก้ไข ปัญหาในชุมชนค่ะ เพราะว่ามันตรงจุดตรงประเด็นเลย

มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
รายได้เพิ่มขึ้นสุขภาพดีและมีหนี้สินลดลง

แต่ถ้าน้องเขาไม่นำเข้ามา

รู้ได้ยินแต่ไม่ได้ปฏิบัติ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของท่านในหลวงท่านเนี่ย

คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
แล้วก็ปลอดภัยในชีวิตของเรา

แล้วก็พออยู่พอกินของเราเอง
ใกล้สิเบิดแล้วค่ะ หลังจากแต่กี้ก็
เป็นแสนเดี๋ยวนี้ก็ลดลงมาอยู่สี่ห้าหมื่น
เพิ่นเข้ามาก็ชีวิตเราก็ดีขึ้นชาวบ้านจิกะลาก็ขอบคุณเพิ่นค่ะ โครงการกรุงไทยต้นกล้าสีขาว

มุ่งหวังที่จะเพาะพันธุ์ต้นกล้าสีขาว

ให้เป็นคนเก่งคนดีมีความรู้คู่คุณธรรม

ขยายผลสู่ครอบครัวรวมทั้งชุมชน
ประกอบแรกก็คือบ้านวัดโรงเรียน
แล้วก็หน่วยราชการหรือเอกชนในพื้นที่
ที่มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีจิตสาธารณะเข้ามาช่วยกัน
ที่สองก็คือว่าต้องให้ระเบิดจากข้างใน
คือบางทีเราไปยื่นอะไรให้เขาเนี่ยมันไม่ยั่งยืน
แล้วเขาคิดคิดเองว่าเขาอยากทำอะไรแล้วเราส่งเสริม
นะครับและให้องค์ความรู้อยู่ในพื้นที่
เวลานี้คนที่มาทำเนี่ยเด็กเมื่อกี้ที่มา present ที่เป็นเด็ก
มัธยมหกนะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นแกนนำนะครับ

นะครับแล้วผลที่ปรากฏเนี่ยก็เห็นชัดอย่างที่ได้เรียน

นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน
ธนาคารกรุงไทยยังต่อยอดโครงการ

เพื่อเป็นศูนย์กลางในการอบรมผลิต
และจัดจำหน่ายสินค้าปลอดสารเคมี
และปีนี้ธนาคารกรุงไทยยังเปิดเวที
ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
ปวช เสนอแผนงานพัฒนาชุมชน

ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน